เหตุการณ์นะคะขึ้นภาพบนหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันด้วย
กรณีที่แก๊งวัยรุ่นรุมทำร้ายคนขับรถแท็กซี่
หนังสือพิมพ์ก็คือเป็นภาพขอขมา
ใช่ฮะยกมือขอขมาคนขับแท็กซี่อยู่นะฮะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ทั้งสามคนก็สารภาพ
บอกว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ตอนนี้รู้สึกสำนึกผิดแล้วแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้ต้องหาทั้งสามคนก็คือนายธนิตมหากำมินอายุสามสิบสามปี

ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยไม่ว่าเป็นกระเช้า

กระเช้าของที่จะมาขอคำมา

แล้วก็ยังมีนายศิลาวัฒน์สุมมาตรอายุสามสิบสี่ปี
นายนาราเศรษฐาวรโพธิวัฒน์อายุสามสิบสองปี
ทั้งสองคนทั้งสามคนเข้ามอบตัวต่อตำรวจภูทรสำรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการ

เพราะว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมทั้งสามคน
ทำร้ายร่างกายนายปรีดาแสนศุกร์

อายุหกสิบสามปีได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
แล้วก็มีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ได้ถ่ายภาพของนายปรีดา
ที่อยู่ในอาการบาดเจ็บสาหัสศีรษะแตกเลือดอาบ
แล้วก็นำภาพไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย
คนก็มาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะคะ
หนึ่งในผู้ต้องหายอมรับว่าเรื่องนี้เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ
ตอนนี้รู้สึกสำนึกผิดแล้วก็เสียใจค่ะ
ก็พากันมามอบตัวพร้อมกับขอรับผิดชอบทุกอย่าง
แล้วฝากเตือนทุกคนด้วยว่าอย่าใช้อารมณ์

ก็จะทำให้ครอบครัวเสียใจด้วย

ไม่ใช่เด็กแว้นครับผมทำมาหากินครับ ผมเป็นคนรับจ้างครับ ทำงานอะไรอะน้องทำงานอะไร อืม ก็คือวันนั้นที่ทำนี่คือบันดาลโทสะ อารมณ์ชั่ววูบ อารมณ์
ชั่ววูบเนาะ คนเสียอย่างพวกผมเนี่ยครับ เสียทุกอย่างครับทั้ง
คุยกับผู้เสียหายนะคะผู้เสียหายก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังโอ้โหดูสภาพนะ
คือก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถกลับบ้านพักนี่แหละ
พอมาถึงบริเวณกลางซอยวัดด่านสำโรง
ก็เห็นกลุ่มผู้ต้องหาขับรถจักรยานยนต์ตีคู่มา
ในลักษณะกีดขวางการจราจร
ก็เลยเปิดไฟสูงพร้อมกับบีบแตรเหมือนกับเป็นสัญญาณเตือนให้หลบทาง

แต่ก็ไม่คิดว่ากลุ่มผู้ต้องหาจะไม่พอใจแล้วก็ขับรถตามมาไงคะ
พอมาถึงหน้าบ้านกลุ่มผู้ต้องหาก็เลยมารุมทำร้าย
ตัวเองได้รับบาดเจ็บแล้วก็สลบไป
มีคนพาส่งโรงพยาบาลดูแลรักษาที่ทันนะคะ
นายปีชาก็บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไรแล้วเพราะว่าทั้งหมดนั้นก็สำนึกผิด
เข้ามอบตัวก็ไม่อยากจะซ้ำเติมอีก
ก็เห็นใจทุกคนทุกฝ่ายโดยเฉพาะครอบครัวของผู้ต้องหาทั้งสามคนค่ะ

คนเราคนไทยด้วยกัน ผิดกันแล้วไม่เขา เข้ามามอบตัวอะไรเงี้ย ไม่โกรธเคืองอะไรนะ
ก็เห็นใจอะนะพ่อแม่เขาก็นั่น เราอยากเตือนอะไรเขาหน่อยไหม ว่า ก็บอกเขาเรียบร้อยแล้วครับ ครับก็บอกเขาใจเย็น
ทำอะไรให้มีความคิดลูกมันยังเล็กอยู่อะไรอย่างนี้ ก็นึกถึงพ่อแม่อยู่ข้างหลังอะถ้า
เดือดร้อนมาเลย พ่อแม่ทุกคนก็เดือดร้อนกันหมดนะครับ พี่น้อง ก็วิ่งเต้นกันหมดใครอยากให้ลูกตัวเองติดคุกอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ครับครับให้อภัย ก็คือเรายินดีให้อภัย คดีนี้ก็คล้าย
กับคดีของคุณตาซาเล้งอะเนาะ
ทำผิดทำไปแล้วมารับผิดนะครับแล้วก็ทางผู้เสียหายก็ให้อภัย
นี่แหละคือมันเหมือนกับว่าผู้ที่กระทำผิดก็หงายการ์ดอารมณ์ชั่ววูบตลอดเลย
ทั้งสองคดีเนี่ยนะคะ
ท้ายที่สุดนะก็ต้องหอบกระเช้านำดอกไม้มากราบขอขมาแบบนี้นะ
แล้วก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เรื่องคดีก็ต้องดำเนินการกันไปตามกฎหมายนะ

เบื้องต้นแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ

แต่ถ้าหากผลตรวจของแพทย์ระบุว่านายปรีดาเนี่ย
บาดเจ็บสาหัสก็ต้องแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสต่อไปด้วยนะ

คนดูอย่างเรารู้สึกยังไงดีเนาะนะฮะ
เพราะว่าคุณลุงแกก็รับจากมือเลยนะ
แล้วก็แบร์มือรับแล้วก็กราบที่มือเลยนะครับ